เตรียมพบกับความสนุกเต็มรูปแบบแบบนี้

เล่นกีฬากันไหม?
และเจอกับผู้ชายสายร้ายตัวพ่อ

และไปพักผ่อนสุดชิลกันต่อกับพ่อบ้านแจ็ค